คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
คำหนึ่งที่พูดเสมอค่ะปัญหาคนอื่นเราใช้หัวปัญหาตัวเราใช้ใจ
ไม่แปลกที่เวลาที่เป็นปัญหาของคนอื่นเมื่อไหร่เราจะสามารถตอบได้
และบอกได้เลยว่าทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้
เมื่อไหร่ก็ตามที่ปัญหานั้นวนกลับมาที่เราเมื่อนั้นล่ะค่ะจะรู้ว่า
หลายครั้งที่เราตอบง่ายแต่ตอนกว่าจะทำให้ได้เนี่ยมันก็ยาก
เราเลยต่างให้กำลังใจกันไปมานะคะช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
ข่าวสารที่พวกเราตามตามกันอยู่น่าจะเป็นข่าวความหดหู่ของการที่
เด็กอนุบาลของโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งหลายคนคงทราบอยู่นะคะ
ก็เป็นภาพที่คุณครูซึ่งน่าจะเป็นคนที่ทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัยที่สุด
หลังจากการที่ผละจากอกของพ่อแม่คุณครูน่าจะเป็นคนที่ทำให้เด็กอยากเข้าไปกอด
กลายเป็นคนที่ทำร้ายเด็กด้วยภาพของความรุนแรงอย่างที่หลายคนตามข่าวกันอยู่นะคะ
คือรู้มาจากทางนักจิตวิทยาเด็กท่านพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เด็กมีบาดแผลในใจ
กว่าที่ความทรงจำนั้นจะค่อยๆคลายและหายไปใช้เวลานานมากบางคนเป็นครึ่งค่อนชีวิตนะคะ
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ถ้าบังเอิญว่าใครก็ตามที่ฟังกันอยู่นะมีโอกาสลองนั่งคุยกับที่บ้าน
นั่งคุยกับลูกๆหลานๆเขามีวิธีการในการที่จะแนะนำกันไว้นะคะ
คือเขาบอกว่าลองสมมุตินะคะให้ตัวเองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยลองเป็นนักเรียน
และบอกให้ลูกเป็นครูแล้วก็บอกว่าไหนคุณครูลองสอนวิชาวันนี้ให้นักเรียนฟังหน่อยซิ
หรือคุณครูเล่นเกมอะไรหน่อยซินักเรียนอยากเล่นเกมกับคุณครูเหลือเกิน
เพื่อที่เด็กจะได้แสดงความเป็นตัวตนหรือสิ่งที่เขาเห็นตอนที่เขาอยู่โรงเรียน
ว่าครูทำอะไรกับเขาบ้างน่าจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้พ่อแม่มีโอกาสได้เรียนรู้ว่า
ตอนที่ลูกอยู่ที่โรงเรียนลูกเจอกับอะไรบ้างนะคะเรามาถึงจุดที่ เอาพูดตรงนะ
วันนี้เราไว้ใจใครไม่ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามค่ะอาชีพครูคืออาชีพที่
เหนือจากการประสิทธิ์ประสาทวิชาต้องเป็นคนที่มีความเมตตาสูงมากจริง
จะว่าไปทุกอาชีพอะค่ะควรมีความเมตตาเนอะความเจ็บปวดของคนอื่นคือความเจ็บปวดของเรา
ไม่ใช่เรื่องของคุณครูค่ะแต่เป็นเรื่องของเด็กๆที่อยู่ในบ้านแล้วเห็นภาพความรุนแรงของคนในครอบครัวเป็นบาดแผลใหญ่ๆเช่นเดียวกัน
ช่วงแรกที่เราคบกันในฐานะแฟนเขาน่ารักใจเย็นพูดเพราะดูแลเทคแคร์กันดีค่ะ
จนกระทั่งหนูพลาดท้องค่ะพี่ทุกอย่างมันก็พลิกจากหน้ามือไปหลังมือ
เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่รู้ว่าหนูท้องเขาบอกว่าเขาไม่พร้อม
และโทษหนูว่าทำไมไม่กินยาคุมป้องกัน จากความใจเย็นเขากลายเป็นคนใจร้อน
เริ่มด่าทอกันด้วยคำแรงๆรวมไปถึงเริ่มทำลายข้าวของ
ตอนนั้นยอมรับว่าเสียใจมากเสียใจสุดค่ะร้องไห้ทุกวัน
แต่พอดึงสติได้หนูเองก็อดทนเพราะว่าตอนนั้นมันเคว้งมาก
ระบายให้ใครฟังก็ไม่ได้เพราะหนูกลัวรอบตัว
คือคนรอบตัวเขาอะจะซ้ำเติม แล้วก็รอบตัวเราก็จะซ้ำเติมเราด้วยว่า
นี่ไงท้องก่อนแต่ง หนูพยายามใจเย็นที่สุด
ส่วนหนึ่งเพราะอยากให้ลูกมีพ่อ อีกส่วนคือหนูกลัวการเป็นแม่เพียงลำพังค่ะ
หวังลึกว่าวันหนึ่งคลอดลูกของเราแล้ว
เขาจะมีสัญชาติยานความเป็นพ่อมากขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น
ไม่แน่นะคะน้องคะหลายคนชอบคิดแบบนี้
คิดว่าการแต่งงานจะเปลี่ยนคนการมีลูกจะเปลี่ยนคน
บางคนเปลี่ยนได้แต่ไม่แน่ใจจริงๆว่าเปลี่ยนได้ทุกคนจริงหรือ
หลังจากหนูคลอดน้องแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นค่ะพี่
เขายังคงใจร้อนแถมเราทะเลาะกันหนักกว่าเดิม
เพราะหนูต้องออกจากงานมาเลี้ยงลูก
เขาก็ด่าหนูว่าเขาเป็นคนหาเงิน
หนูเป็นคนใช้เงินผลาญเงินเขา
บางครั้งก็มีการทำร้ายร่างกายด้วย
วันนี้หนูตัดสินใจอยากออกมาจากเขาแล้วค่ะพี่
หนูไม่อยากให้ลูกโตมาในบ้านที่ใช้ความรุนแรงแบบนี้

ถ้าหนูพาลูกหนีเขาจะฆ่าตัวตาย
ถ้าหนูจะไปให้ไปแต่ตัวเขาจะเอาลูกไว้
ปวดหัวมากเครียดมาก

กลัวเขาจะฆ่าตัวตายจริงนะคะ
หนูควรต้องทำยังไงให้แยกกันไป

แล้วเขาไม่ทำร้ายตัวเองค่ะพี่
วันนี้น้องคงเข้าใจคำว่ามีลูกเมื่อพร้อมแล้วใช่ไหมคะ

แต่คือความพร้อมของคนที่เป็นคนทำให้ท้องด้วยนะ

มีความสุขสนุกกับการมีคู่
แต่ไม่ได้อยากอยู่แบบครอบครัว

เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะคะ
สร้างเขาให้เกิดยังไม่ยากเท่าดูแลเขา

ถ้าไม่ได้เป็นคนที่อยากรับผิดชอบชีวิตใครด้วยแล้วนะคะ
บางคนถึงขั้นมองว่าการมีลูกคือการผูกมัด
แล้วดูว่าเขาจัดให้เป็นความผิดของเราด้วย

น้องเองอยากมีพ่อแม่ลูกอยู่ครบพี่เข้าใจ
แต่ต้องดูนะคะว่าอยู่กันพร้อมหน้า
แต่ว่าทะเลาะกันทุกวันตบตีกันแบบนี้เนี่ย

สามีภรรยาคนในครอบครัวเดียวกัน
การดูแลกันคือเรื่องของความเต็มใจค่ะ
ไม่ใช่มองว่าอีกฝ่ายเป็นภาระผลาญเงิน
คนหนึ่งออกทำงานหาเงินอีกคนทำบ้านให้เป็นบ้านไงคะ
ดูแลลูกอย่างเต็มที่แบบที่สามีไม่ต้องกังวลอะไร
แม่บ้านไม่ได้มีรายได้แต่มูลค่าทางใจมหาศาล
กับการที่เธอพร้อมจะดูแลคนที่รักทุกคนอย่างดี

ไม่ใช่ตัวผลาญเงินอย่างที่เขาพูดนะคะ
อีกอย่างนะอย่าคิดว่าการมีลูก

อันนี้พี่ขอยืนยันไม่มีอะไรเสมอไปค่ะ

งั้นเราแต่งงานดีกว่าทุกอย่างจะได้ดีขึ้น
การผ่านพิธีอาจไม่ได้ทำให้ความรักดีขึ้น
พอเป็นสามีภรรยาทะเลาะทะเลาะทะเลาะกัน
งั้นปล่อยให้มีลูกดีกว่าครอบครัวจะได้อบอุ่นมากขึ้น

อย่าแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มจำนวนคนค่ะ
เพราะในที่สุดเราจะมีอีกหนึ่งชีวิตบริสุทธิ์

มาถึงตอนนี้นะคะต้องถามตัวเองดี

ถ้ายังอยากเลิกเดี๋ยวคงได้เลิกค่ะ
แต่ตอนนี้อยากให้น้องทำทุกอย่างเต็มที่ที่สุดก่อน
ทนมาได้ตั้งนานก็ทรมานต่ออีกสักหน่อย
ค่อยใช้เวลาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด
ดูแลเขาและลูกเราอย่างที่เคยทำ

คุยกับเขาดีว่าเราจะทำบ้านอบอุ่นให้ลูกเราได้ยังไง
ถ้าคุยก็แล้วทำทุกอย่างก็แล้ว
บ้านยังลุกเป็นไฟคราวนี้ค่อยหาตัวช่วย
ที่พี่บอกว่าต้องใจเย็นเพราะว่าวันนี้
ถ้าน้องยิ่งทำอะไรด้วยความใจร้อนเหมือนการพยายามเอาชนะกัน
ถ้าบังเอิญว่าถึงที่สุดแล้วน้องไม่ไหวจริง
ต้องคุยกับที่บ้านเราเหมือนกันว่าเราเจออะไรบ้าง
ถ้าน้องกลัวพ่อแม่กังวลมากเกินไป
ไม่ต้องเล่าทั้งหมดก็ได้ค่ะแต่ให้ท่านพอจะทราบเบื้องต้นก็ยังดี
คนที่ตบตีเราได้ขนาดนี้นะถ้าเรามามองกันตามหลักความเป็นจริง
มาขู่เราว่าเฮ้ยถ้าเราหนีไปน่ะจะฆ่าตัวตาย
มาดูย้อนแย้งไปนิดนึงอะค่ะตอนเราอยู่ไม่เห็นดูแลเลยอะ
แต่จะเป็นจะตายตอนเราจากไปแปลกไหมล่ะ
พ่อแม่ของเขาอยู่ในบ้านเดียวกันกับเราหรือเปล่า
คือเผื่อเขาหรือคนรอบตัวจะเป็นตัวช่วยได้อีกส่วนหนึ่ง
เพื่อนเพื่อนเขาเรารู้จักใครบ้างอย่างน้อยจะได้รู้ว่า
เขายังมีหลักพึ่งพิงหัวใจ ไม่ใช่เอาแต่ใจด้วยการขู่
อยู่ด้วยก็หาว่าผลาญเงินพอเราจะเดินไปในเส้นทางของเรา
ขู่จะฆ่าตัวตายเหมือนรั้งเราเอาไว้ให้ทรมานนะคะ
ค่อยๆคิดค่อยๆคุยไม่ต้องใช้ความรุนแรง
และใช้เวลาไปพร้อมกับการใช้ความเมตตาแทนการถกเถียง
เริ่มที่เขาแต่อาจต้องจบที่เรา
จะไม่มีใครสามารถทะเลาะกับคนที่ไม่อยากทะเลาะด้วยได้
ถ้าเขาโวยวายก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
กลัวลูกตกใจ ขอเงียบก่อนแล้วกันนะ เธอก็ใจเย็นๆ
แล้วพาตัวเองและลูกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ครอบครัวที่ใช้ความรุนแรงเท่าที่เคยเห็นจะไม่ค่อยเบาลงอะนะคะ
ยังดีนะที่น้องมีสติพอไม่ใช่เฝ้ารอแต่จะมีเขามีเขามีเขา
ที่ทำให้ลูกเราตกอกตกใจกับการทำร้ายกันของพ่อแม่
แย่ที่สุดในกรณีนี้อาจจะต้องใช้กฎหมายมาช่วย
ยังไงก็ตามนะคะพ่อที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้มักจะไม่ได้รับการอนุญาต
ดูแลลูกอยู่แล้วที่สำคัญอีกเรื่องคือ
ต้องมองหาอาชีพของเราค่ะ ไม่มีเขาเราต้องรอด
อดลูกแน่นแน่นแทนพ่อของเขาด้วยไม่มีใครอยากใช้ชีวิตคู่วันนี้
และไปเลิกวันหน้าแต่ถ้าความทุกข์มันหนักหนากว่าความสุข
เราก็ต้องกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรต่อมีอะไร
ถ้ามีแต่เราคนเดียวมันอาจจะง่ายค่ะแต่พอน้องมีลูกอีกคนเนี่ย
แม่ต้องทนให้ถึงที่สุดก่อนจะหยุดทุกอย่าง
น้องต้องหาทีมตัวเองก่อนนะสู้คนเดียวไม่ได้อย่างน้อยครอบครัวของเรา
พ่อแม่เราน่าจะเป็นทีมเดียวกับเราดีกว่าสู้อยู่คนเดียว
ถ้าเขายังเป็นคนที่รุนแรงต่อเราขนาดนี้บางทีนะ
กลัวเขาจะฆ่าตัวตายควรห่วงตัวเองจะตายเพราะมือเขาก่อนนะคะ
ตอนนั้นลูกจะอยู่ยังไงล่ะในที่สุดคนเป็นแม่ถึงต้องแข็งแรง
เพื่อเป็นแหล่งพลังกายและพลังใจให้กับลูกด้วยไม่ได้มองโลกแง่
ร้ายนะคะบางทีนะการแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันบ้างก็ยังดีค่ะ
เพื่อวันหนึ่งเราเจออะไรจะได้รู้ว่าเฮ้ยกฎหมาย
จะเข้ามาช่วยเราได้ยังไงบ้างหรือแม้แต่ถ่ายภาพ
สภาพเราหลังโดนทำร้ายเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์บ้างเราไม่รู้
จริงๆนะคะว่าวันหน้าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นหลักฐานที่ยืน
ยันได้ว่าเราควรจะต้องเป็นคนที่ดูแลลูกในวันที่
ความรักอาจจะผูกใจเราสองคนไว้ไม่ได้แล้ว
เวลาที่เราอยู่ในครอบครัวที่มีความรุนแรง
เข้าใจว่าเราทนได้นะคะแต่ให้คิดถึงใจลูกเยอะ
เด็กเป็นผ้าขาวอย่างที่หลายคนบอก
ผ้าขาวผืนนั้นเราจะแต้มอะไร
และสีบางสีมันยากที่จะลบออกจากผ้าขาวนั้น
เราคงไม่อยากให้ลูกเรามีปมอะไรในชีวิตแบบนี้ไปตลอดชีวิตเขาอะนะคะ
จะสู้ก็ต้องสู้อย่างมีศิลปะใจเย็นและเมตตา

จะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง

ตอนที่อยู่ดูแลกันเต็มที่แต่ก็ต้องมีอันให้เลิกกันไป
ตอนนี้เขาขอกลับมายากละ

ตอนเธอไปไม่เท่าตอนเธอกลับมา
เพราะไม่รู้จริงว่าการกลับมาของเธอ
กลับมาเพราะมีใจหรือแค่ไม่มีที่ไปเฉย

ดูแลตัวเองให้แข็งแรงแข็งแรงสวัสดีค่ะ
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร